แล้วพี่คนนี้สายฟ้าผ่าลงมือปมใส่นาฬิกาสีทอง
นะครับมันจะเกี่ยวกันหรือเปล่าคุณว่าเกี่ยวไหม
นะครับหรือใครเคยมีประสบการณ์เคยมีญาติเอาไม่ต้องผ่าตัวหรอก
ผ่าตรงไหนที่คุณแบบเห็นแล้วมันอยู่ใกล้ตัวคุณบ้าง

นี่ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ออกจากโรงพยาบาลแล้วคุณผู้ชมครับอ๋อ
เขาเป็นช่างเสียงรถแห่นะครับฟ้าผ่าเลยตอนกำลังแบบว่า
เอารถแห่เข้าพื้นที่เตรียมของกันเตรียมของกัน
นี่คือแผลที่เกิดตอนสดสดร้อนร้อนโอ้โห
ไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของพี่เขาหรอกแต่พี่เขาบอกว่าพี่เปรียบเทียบเนี่ย
ว่ามันเหมือนอะไรเขาบอกว่าเหมือนแขนจะแตกออกเป็นเสี่ยง

ทั้งปวดคุณผู้ชม นี่ครับพี่ผลชนะพลศรีหาหรือพี่แบงค์
นะครับผู้ประสบเหตุเล่าบอกว่าเขาทำงานเป็นช่างเสียงประจำรถแห่
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองสองทุ่มได้
ตอนไอ้ขบวนรถแห่เนี่ยจะเข้าพื้นที่ที่อำเภอม่วงสามสิบใช่ไหม
คุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าฝนตกหนักครับลมแรงที่อุบลครับ
คุณแบงค์กับพี่ชายอยู่บนรถแห่กันสองคนใช่ไหมก็พยายามเอามือจับผ้าขึงเอาไว้คนละฝั่ง
จะกันฝนเนี่ยผ้าใบเนี้ย จะกันฝนคุณผู้ชม พักเดียว อ๋อ
ดังสนั่นสะเก็ดไฟเต็มรถเลย
ฟ้าผ่าลงนาฬิกาข้อมือสีทองของคุณแบงค์พอดิบพอดีอย่างจัง
ส่วนพี่ชายสะบัดมือออกครับสะบัดมือออกทัน

นี่ครับปกติเขาจะใส่นาฬิกาแบบนี้ นี่นี่นี่อยู่นี่ อ๋อ
คุณแบงค์ยังบอกอีกว่าตอนนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกไป
พี่มันเหมือนอะไรโอ้โหเบิร์ตมันเหมือนแขนกำลังจะแตกเป็นสิ่งเสี่ยง
แต่ไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชม นาฬิกาเรือนนี้ยังใช้ได้เป็นปกติ อา
จากนั้นพี่ชายรีบพาไปหาหมอต้องนอนรักษาตัวสองวันนะครับ
แล้วก็หมอเนี่ยเพิ่งอนุญาตให้กลับบ้านได้ไหมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะครับ
ถือเป็นอุทาหรณ์นะครับเวลาฝนตกฟ้าร้อง

อะไรที่คิดว่ามันเป็นสื่อล่อฟ้า
ก็ถอดออกไว้ให้หมดนะครับจะได้ปลอดภัย
ดอม ระวังนะนาฬิกาสีทองด้วยอืม
เอามาฝากไว้ไหมอะ เอามา ฝากพี่ไว้ อ่า เออ
นี่แหละทำไมพี่ถึงใช้สายยาง นะครับ เออ